ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็เป็นอาบีอดีตผู้จัดการเนี่ยสร้างโลกออกมานะคะ
แล้วก็ท้ายที่สุดออกมายอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ได้โพสต์ไปคุณผู้ชมอย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่ทัวร์ลงแม่ดิฉันพี่บุ๋มแม่บุ๋มปรณดาคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้
เมื่อวานนี้ไม่ต้องงงนะคือนางปุ๊บปั๊บแถลงข่าวด่วนเลยห้าโมงเย็น
ดิฉันพุ่งตรงไปเลยนะคะแล้วปรากฏว่าปุ๊บแม่สัมภาษณ์อยู่นะคะ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จน้ำตาไหลคุณผู้ชมสักพัก
ก็เดินมากอดพี่แจ๊กกะลีนใช่หลายคนจะบอกพี่แจ๊คไปยืนตรงนั้นทำไม
คือยืนทำข่าวอยู่แล้วก็คือว่าเราก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าพี่บุ๋มเหมือนเดินผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวได้ดูภาพนะคะ
สักพักก็กอดเราเลยแล้วแกก็ร้องไห้พี่ก็ปลอบไปว่าพี่บุ๋ม
เออแบบ เออคือร้องคือไม่เคยเห็นพี่บุ๋มร้องไห้ เนี่ยร้องจริงจังเลย
แบบนี้มาก่อนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะกอดเสร็จปุ๊บ
กอดไปสักพักนี่ไงเสียงโทรศัพท์ดังพี่บุ๋มมองดูปรากฏว่า
เป็นจักรจันทร์โทรมาคือต้องเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ย
จักรจันทร์เนี่ยไม่โทรกลับพี่บุ๋มเลยพี่บุ๋มโทรไปเพื่อจะขอโทษ
ไลน์ไปก็ไม่เคยตอบ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รับโทรศัพท์เนี่ยเออ
สักพักเดี๋ยวรับโทรศัพท์เสร็จปุ๊บพี่บุ๋มก็เลยมาเคลียร์นะคะ
ต่อหน้าสื่อไปเลยนะคะจักรจันทร์ก็ร้องไห้ในสายเลยนะ
ยินเสียงแบบโฮคุยกันเลยจะเป็นไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
พี่เสียใจมากที่ทำให้หนูเสียใจหนูคงรู้สึกแย่กว่าพี่เยอะ
พี่รักหนูมากนะเว้ยเหมือนเดิมอะ จะ ฝาก
ฝากขอโทษเขาด้วยนะคะฝากขอโทษครอบครัวของหนูกับของคุณเคด้วยนะพี่แบบ รู้สึกแย่
ค่ะนะคะโอ้โหก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชม
แต่ว่ากำลังใจของคุณจักรจันทร์ท่วมท้นจริง ค่ะ
เมื่อวานพี่แจ๊กกะรีนไปเจอมานะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชอตสายทิพย์นะคะ
จีรนันยุ้ยบอกเลยนะคะว่ายังไงก็จะไปงานแต่งของจักรจันทร์
แน่นอนสู้นะคะแล้วถ้าเจอจะกอดทันทีเลยล่ะค่ะ
ก็เชื่อว่าน้องเข้มแข็งแล้วก็เชื่อว่าคนที่อยู่ข้างน้องเนี่ยคุณเคเนาะเขาก็น่าจะรักแล้วก็ทำให้จักรจันทร์เนี่ยคือเข้มแข็งและไปต่อได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยุ้ยเชื่อว่าน้องจะต้องผ่านมันไปได้
แต่งไปไหมคะถ้าว่างไปแน่นอนค่ะบอกกับน้องแล้วว่าแบบเออถ้าว่างต้องไปอยู่แล้ว
ให้กำลังใจจันแล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ
ที่กำลังหนักหนาอยู่กับเรื่องของปัญหาความรัก

ขออนุญาตจักรจันทร์นำเป็น case study แล้วกันนะคะ

เดี๋ยวไว้มาเล่นละครกันนะ ค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจส่วนคุณนกอุศนีหลายคนถามว่าเอา สิบเอ็ดโมงพี่แจ๊กกะลีนนกไลฟ์สดหรือ ยัง เพราะว่าคุณนกก็คือเป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกอยู่ทีมอาบีนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นภาพสดๆที่ให้ดูนะคะ เมื่อสักครู่ไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วนะคะใช่ไลฟ์ สดแล้วใช่ไหมค่ะ
ก็คือเบื้องต้นเขาขอโทษเนาะนะคะ

ติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐในช่วงบ่ายนะคะ

น่าจะจบลงด้วยดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ